ดูเหตุยิงกันตายคิดว่าหมูป่ายังไงฮะ
สงสัยใช่ไหมครับ เพราะมีคนจะเข้าไปล่าหมูป่าในป่าแม่ยมที่จังหวัดพยาว
ปรากฏว่าพอเข้าไปในป่าแล้วมันมืด
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครยิงไปนึกว่าเป็นหมูป่า
ปรากฏว่าที่ยิงไปเป็นเพื่อนในกลุ่มของตัวเองด้วยซ้ำนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ตำรวจสพปงกู้ชีพกู้ภัยร่มฟ้าแพทย์เวรโรงพยาบาลปง
โอ้โหกว่าจะเข้าไปตรวจสอบภายในป่าแม่ยมแห่งนี้ได้
ก็ทุลักทุเลพอสมควรแล้วครับก็ต้องใช้รถโฟลวิวรถสี่ล้อเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นป่าแม่ยมอยู่ห่างจากถนนใหญ่ถึง สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเนี่ยเกือบ สาม ชั่วโมงนะคุณ
เข้าไปที่ป่าแม่ยมบ้านบ่อค้างตำบลนาปรังอำเภอปง
ก็พบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายโกวิทแซ่จางอายุ สามสิบหก ปี เป็นราษฎรบ้านแสงชัยตำบลขุนควรนะครับ
จากการสอบถามญาติก็ทราบว่านายโกวิทกับกลุ่มเพื่อนประมาณ เจ็ดถึงแปด คน เดินทางออกไปล่าหมูป่าในช่วงกลางคืน
ออกจากบ้านไปกันนะก็หลายชั่วโมงกว่าจะเข้าไปในป่าลึกป่าแม่ยมแห่งนี้ได้นะครับ
พอตอนเช้ามืดเนี่ยก็ต้องแยกย้ายกันนี่คุณแยกย้ายกันไปเพื่อจะไปล่าหมูป่า
ต่างคนต่างมองไม่เห็นกัน กลุ่มเพื่อน เจ็ดแปด คนเนี่ยคิดว่านายโกวิทเป็นหมูป่าคุณ
จึงลั่นไกลปืนลูกซองยาวไปหนึ่งนัด กระสุนถูกนายโกวิทเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้สอบสวนว่าใครเป็นผู้ที่ลั่นไกยิงนายโกวิทเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
สำหรับร่างผู้เสียชีวิตแพทย์เวรโรงพยาบาลปงได้ชนะสูตร และก็มอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แต่ชาวบ้านบางคนเขาก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของป่าแม่ยมหรือเปล่านะครับ
หรือว่าเป็นอาถรรพ์ของการออกไปล่าสัตว์ออกไปฆ่าสัตว์หรือเปล่านะครับ